อาจจะเป็นเรื่องของการทุจริตเอาเงินเข้ากระเป๋าด้วยหรือเปล่า
แต่ว่าถ้าท่านเป็นผู้ที่ถูกกล่าวหา
ท่านจะแก้ข้อกล่าวหาอย่างไรก็ว่ากันไปนะฮะ

และประพฤติมิชชอบเข้าจับกลุ่มนายพยนต์เจริญศุกร์นะครับ

แล้วก็นายบุญมีพุทธประเสริฐศิลป์
ผู้มนวยการกองการช่างอบตหนองหงนะฮะ
หลังจากที่ตำรวจปปได้รับการร้องทุกข์
จากผู้เสียหายที่เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง
ซึ่งรับงานต่อเติมดัดแปลงอาคารโรงงาน

ว่าได้ไปติดต่อราชการ
เพื่อขอให้ทางอบตออกเอกสารรับรองการก่อสร้าง
แต่กลับถูกเจ้าหน้าที่เรียกเก็บเงินจำนวนหนึ่งแสนบาท
โดยอ้างว่าเป็นค่าธรรมเนียมในการออกเอกสาร
ทีนี้มีการติดต่อไปยังนายกอบต.
เพื่อยืนยันว่าได้ดำเนินการขอออกเอกสารอย่างถูกต้องแล้ว
แต่ว่าก็ได้รับการยืนยันให้ผู้เสียหายต้องจ่ายเงินนะครับ
โดยอ้างว่าเป็นค่าธรรมเนียมที่ทุกคนนั้นต้องจ่าย

ทีนี้ครับตำรวจและผู้เสียหายจึงได้วางแผนนำเงิน แปดหมื่น บาท
ไปมอบให้กับผู้ที่ถูกกล่าวหา
และตำรวจก็เข้าแสดงตัวจับกลุ่มทันทีนะครับ
ขณะที่ผู้บังคับการกองบังคับการปปปเนี่ยนะฮะ
ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนมาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อหาคือเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ

แต่ผู้ต้องหาตอนนี้ให้การภาคเศษนะครับ
ว่าไม่ได้เรียกรับเงินจากผู้เสียหายนะครับ
แต่ตำรวจยืนยันว่าคดีนี้มีพยานหลักฐานชัดเจน
แล้วก็ส่งเรื่องไปให้ปปชชี้มูลความผิดภายในสามสิบวัน

จะชี้แจงอย่างไรต่อก็ต้องรอคำชี้แจงตรงนี้ด้วยนะฮะ